สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงกับใบตองรัชตะวันนะคะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่คอนเสิร์ตใหญ่ของนักร้องนักแสดงหนุ่มมาก
สำหรับคอนเสิร์ตเลิฟสิบปีไม่มีหยุดค่ะ
ต้องบอกเลยว่ากระแสดีเกินคาดนะคะ
เพราะว่าทนกับกระแสเรียกร้องไม่ไหว
ต้องมีการเพิ่มรอบให้กับคนที่จองบัตรรอบแรกไม่ทันด้วยค่ะ
แม้ว่าเวลาจะผ่านมาสิบปีแล้วนะคะ
กับการโลดแล่นในวงการบันเทิงของนักร้องนักแสดงมากฝีมือ

แต่ก็ไม่ทำให้ความนิยมของเขาลดลงได้แม้แต่น้อย
การันตีจากผลงานทุกชิ้นที่ได้ผ่านสายตาแฟนมาอย่างยาวนาน
ล่าสุดค่ะได้เตรียมจัดคอนเสิร์ตเลิฟสิบปีไม่มีหยุดขึ้น
เพื่อมอบเป็นของขวัญให้แฟนคลับ
ซึ่งกระแสการตอบรับก็ยังคงแรงอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ

จนมีเสียงเรียกร้องให้มีการเพิ่มรอบ

ขานรับกระแสประกาศเพิ่มรอบทันที

ที่พลาดการจองบัตรรอบแรกกันอย่างถ้วนหน้าเลยค่ะ
คอนเสิร์ตวันนี้เลิฟสิบปีเพิ่มรอบอะเนาะ
ตอนแรกมีวันที่ สิบเอ็ด มิถุนาวันเดียว

เพราะว่าโอ้คอนเสิร์ตทุกวันนี้เยอะแยะมากมาย

แล้วค่อยมีรอบสามดูว่าตัวฉันไหวไหม

แต่ว่านี่เราจะเพิ่มในเรื่องของ ร่างกายนะ

แต่ว่าการใช้เสียงการฟิตซ้อมอะไรต่างก็พอๆกัน
Guest นี่ก็จะมีหลายคนอยู่เหมือนกันนะ
คนที่มาเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์กับผมนะ

แล้วหวังว่าทุกคนจะชอบคอนเสิร์ตนี้ครับ